จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ที่รสชาติ
จัดจ้านน่ากินน่าทานขนาดไหน
ติดตามพร้อมกันเลยในช่วง ตลอดกินตลอด

ด้วยความที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเรามันอร่อยอยู่แล้ว

ด้วยความที่เรามีมาตรฐานที่แบบรสชาติเราไม่เคยตกเนี่ย
ความสม่ำเสมอก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ร้านเราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
ก็สวัสดีครับผม ผมชื่อฟุกนะครับผม
ก็เป็นผู้ดูแลร้านอาหารที่นี่นะครับผม

ต้องบอกว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว

พอร้านไหนเนี่ยมันขาดอะไรร้านผมก็เอามาเติมหมดเลย
แม่ก็เลยให้ผมชิมไปเรื่อยจนได้รสชาติที่ครอบครัวผมชอบกิน
คิดอยู่ว่าจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรทีนี้ก็ไปเห็นในพวกชามยักษ์
แม่ผมก็เลยเป็นไอเดียว่าเออทำชามยักษ์กันไหมจะได้แบบโดดเด่น
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ชามยักษ์เนี่ยด้วยความที่ปริมาณมันเยอะรสชาติของมันจะดรอปหรือเปล่า
ผมบอกเลยครับทุกชามในนี้ครับมีการคำนวณน้ำปรุงอะไรอย่างดีนะครับผม

เนื้อกับหมูต้องสดใหม่ทุกวันพวกลูกชิ้นอะไรอย่างนี้

ให้มันเหมาะกับน้ำของเราที่เรากินครับ
ชามกลางก็จะเป็นไซส์สี่สิบบาทนะครับ
สั่งได้ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะครับผม

เกาเหลาก็จะหกสิบบาทนะครับผม

สำหรับคนที่อยากสั่งเป็นเครื่องเพิ่มนะครับผม
ก็จะอยู่ที่ หกสิบ บาทนะจ๊ะ

เพราะว่ามาทีกับครอบครัวเราก็จะกินแบบนี้

เปิดเก้าโมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับผม

ศูนย์หกสี่เจ็ดแปดเก้าสามเก้าสี่เจ็ด นะครับ

เชิญนะครับผมคลองเจ็ดลำลูกกานะครับ